คุณแม่รายนี้ก็เหมือนกันนะคะคุณแม่บอกว่าแม่ทนไม่ไหวแล้วอะ
ลูกแม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวมานานแล้ว
ล่าสุดนี่อารวาสไม่ได้เงินไปซื้อยา
ทำลายข้าวของโวยวายหาเรื่องแม่

แม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเป็นแบบเนี้ยยา ไป

อย่ามาคุยอย่าเพิ่งมาเข้าใจกันเนี่ย
ไป รู้จักมึงแย่
บอกว่าไป

กูปวดหัวมึงทำไมไม่เข้าใจกูบ้าง

ว่ามึงไม่รู้จักลูกมึงอะ
ดูสภาพเอาเถอะค่ะนี่อายุสามสิบสามแล้วนะคะ
วันงานการไม่ทำสูบกัญชาเสพยาบ้าเที่ยวขอเงินแม่ไปซื้อยาทุกวัน
พ่อแม่ที่ไหนจะให้คะแล้วพอพ่อแม่ไม่ให้เป็นไงคะ
สภาพนี้ค่ะ อารวาสพังห้องรื้อของตะโกนด่าโวยวายหาเรื่องแม่อะ
เนี่ยแม่บอกโอ้โหแม่ไม่ไหวจริงอะแม่อายุห้าสิบปีนะคะ
ครับแม่อัดคลิปนี้กับมือแล้วแม่ส่งคลิปนี้ไปร้องขอความช่วยเหลือจากผู้นำหมู่บ้าน
วันนี้นะคะนายอำเภอบึงสามพันเพชรบูรณ์ ฝ่ายปกครองตำรวจ
ไปที่บ้านเอ้าไหวตัวทันซะอีกกระโดดออกจากหน้าต่างชั้นสองเลยค่ะพี่อุ๋ย
วิ่งหนีไปเขาบอกเอ้าต้องหากันอีกค้นหากันอยู่ยี่สิบนาที
ไปเจอตัวแล้วค่ะไปซ่อนอยู่ที่บ้านหลังนึงที่ไม่มีคนอยู่
นี่เสื้อแดงคนนี้แหละค่ะก็เลยไปจับเอาไว้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยไปดูในห้องนอนมีอุปกรณ์การเสพกัญชา
แล้วก็กระดาษฟอยที่ใช้เสพยาบ้าเอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดก็ฉี่ม่วงนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดและนำตัวดำเนินคดีเลย
ตอนนี้ผู้รู้เรื่องแล้วนะตอนโดนจับเขาว่าไงรู้ไหมคะ

ผมเสพกัญชากับยาบ้าจริงก็เอาเงินที่ขอแม่ไปซื้อนี่แหละ
ถ้าผมไม่ได้เสพมันจะลงแดงมันควบคุมตัวไม่ได้มันอยากยา
ถามว่าผมเคยคิดจะเลิกไหมผมคิดนะคิดจริงนะ
แต่ใจมันทำไม่ได้อะ แล้วตอนนี้ผมไม่อยากบำบัดด้วย โอ้โห
ถ้าเกิดไม่หลับก็ต้องร้องอย่างเดียว อ๋อถ้าไม่หลับนี่ก็ร้อง ควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าไม่ได้เสพ ครับ มันก็มันเศร้า จะยอมไปบำบัดไหมเนี่ย ไม่อยากบำบัดอีก ไม่อยาก ที่ทนอยู่ก็ดูลูกอยู่เนี่ย คอยไปส่งลูก เนี่ยแล้วมันยังไงมันมันรู้สึกดีเหรอเวลาไม่ได้ยาก็ต้องร้องอย่างเดียวถึงจะหาย
ต้องอลวาดคุมตัวเองไม่ได้นี่มันรู้สึกดีใช่ไหม?
เขาบอกเขาต้องคอยดูลูกต้องคอยไปส่งลูกเขาเลยไม่อยากไปบำบัด

แม่นะคะคนเป็นแม่บอกลูกแม่ก้าวร้าวมานานแล้วจากผลของยาเสพติดจนแม่ทนไม่ไหว
ทำลายข้าวของในบ้านแม่กลัวว่าวันหนึ่งมันจะไม่ใช่ข้าวของ
แต่มันจะเป็นแม่เองที่ถูกทำร้าย
เวลาลูกโมโหนะแม่ไม่เถียงสักคำแม่จะหนีให้ไกลเลย
แต่แม่อยากขอเจ้าหน้าที่ช่วยแม่หน่อย

เป็นการค้นหาผู้เสพยาเสพติดและผู้ค้าในพื้นที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งเขาบอกโครงการนี้เนี่ยก็สามารถนำทั้งผู้เสพผู้ค้าเนี่ยเข้าโครงการบำบัดได้มากกว่า หกร้อย ราย
จับกลุ่มผู้ค้าก็ได้หลายรายเหมือนกันค่ะ
เขาบอกชาวบ้านบึงสามพันเองก็เลยดูมีความหวังว่าเออ
เผื่อจะสามารถปรับปรามยาเสพติดในพื้นที่ได้นะคะ